ภารกิจของกู้ภัยและตำรวจกันบ้าง
ทั้งสองอย่างเนี่ยคือช่วยประชาชนนะคะ
แต่งานนี้ประชาชนบอกอยากให้กู้ภัยมาช่วย

เลยต้องรบกวนคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว กดไว้กดไว้ เชี่ย พี่ หางมันจะเป็นเกาะเกี่ยว อ่าหัวหลุดครับหัวหลุดหัวหลุด จับหางจับหางจับหางจับหาง จับหางช่วยหน่อย

กระสอบดิเออ ไม่ไม่กลัว
พร้อมไหมนี่ อ่า

มาช่วยจับงูเหลือมให้ชาวบ้าน

งานหนักพอสมควร คือเจ้าหน้าที่สายตรวจเนี่ยนะคะเออ
เขาบอกว่าเขากำลังขับรถอยู่ดีปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
แต่ระหว่างนั้นเจอชาวบ้านค่ะครับ
ชาวบ้านที่อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
บอกว่าคุณตำรวจมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
อย่าเพิ่งไปจอดก่อนจอดก่อน ตำรวจเนี่ยบอกว่าอุ๊ย
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าเรียกทำไมนะคะ
แต่พอทราบว่าชาวบ้านเดือดร้อนและตกใจเพราะเจองูเนี่ย
ตำรวจก็ต้องมาช่วยสิตอนแรกตำรวจก็กลัวเหมือนกัน
แต่ตั้งสติก่อนนะต้องช่วยชาวบ้าน
ก็เลยไปหาเหล็กค่ะมากดหัวงูเอาไว้ กดไปเลยนะ
กดเอาไว้กดเอาไว้ แล้วก็ตั้งสตินะ คะคุณ ผู้ชมเออ นี่ กดแล้ว
ใช้มือเปล่านะคะใช้มือเปล่าเนี่ย
จับงูเหลือมตัวนี้เห็นไหม
แล้วก็ยัดใส่กระสอบเลยอะ จับมันใส่กุญแจมือก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ได้จับโจร
เออ เออพอแล้วจับแค่หัวพอแล้วก็ จับหัวงูอย่างเดียวพอนะ
อะให้ช่วยกันให้ชาวบ้านเออ
ตัวยาวแค่ไหน สักขนาดไหน
ห้าเมตรนะคุณ ตัวยาวตัวใหญ่อะ ห้าเมตร
ทำเล่น งูเหลือมยาวห้าเมตร นี่มันก็โอ้โหพร้อมแล้ว โอ้โหพร้อมที่จะเขมือบคนได้นะเอา จริงๆห้าเมตรอะ อุ้ยเรื่องจริง ห้าเมตรค่ะเออพร้อมที่จะ เออห้า
เมตรถือว่าใหญ่นะในสถิติของตลอดข่าวเราอะ แต่ท้ายที่สุดนะ จับได้เรียบร้อย ใหญ่มาก
ไปถามคุณตำรวจหน่อยสิไปไงมาไงได้มาจับงูเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราติดต่อไปที่ร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์สุทธิประพาค่ะ
รองสารวัตรป้องกันปราบรามสพกันธรวิชัยท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่าวันนั้นเนี่ย
เวรสายตรวจก็ขับรถผ่านเส้นทางที่ชาวบ้านอยู่พอดีชาวบ้านยืนมุงกันใหญ่เลย
ตำรวจก็แอบคิดมีเหตุอะไรหรือเปล่าใครทะเลาะวิวาดกันก็เลยจอดรถลงไปถาม
ชาวบ้านบอกคุณตำรวจมาพอดีเลยมาช่วยหน่อยเพราะว่ากู้ภัยเนี่ยไม่ว่างมาจับงู
พี่ตำรวจเห็นดังนั้นก็อะ มามาช่วยจับให้เพราะว่าเคยมีประสบการณ์จับงูมาบ้างค่ะ
ก็เลยเห็นเป็นคลิปเหตุการณ์แล้วก็เรื่องราวตามที่คุณผู้ชมได้ชมนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตำรวจเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงนะคะ
เราเดือดร้อนอะไรขึ้นมาเรานึกถึงคุณตำรวจไว้ก่อนถูกไหม
นะคะก็ถือว่าต้องขอบคุณด้วยจริงนะคะที่เรียกว่าไม่ใช่หน้าที่โดยตรงอะ
แต่ก็ช่วยชาวบ้านได้อย่างปลอดภัยหายห่วงโล่งอกโล่งใจ

ขอบคุณนะสำหรับท่านนี้ด้วยที่ช่วยจับงู
โอ้โห ทำไมไม่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปซะเลยสำหรับคุณตำรวจ